กลับมาในช่วงนี้ยังอยู่กับเราสามคนสดตรงนี้ตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
มีการจัดพิธีบวงสวงพระเมรุมาจำลอง
สำหรับพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชน
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ติดตามได้จากรายงานของคุณวัชรีดวงสายรายงานสดมาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับพิธีบวงสวงพระเมรุมาจำลอง
สำหรับถวายดอกไม้จันทร์ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ก็พร้อมใจกันใส่ชุดสีขาวมาร่วมงานกันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ค่ะ

ข้าราชการและประชาชนจังหวัดปราจีนบุรี
มาร่วมพิธีบวงสวงพระเมรุมาจำลอง
หน้าลานพระเมรุมาจำลองสาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
สำหรับพิธีถวายดอกไม้จันทร์ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

หากนับจากวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
โดยพระเมรุมาจำลองได้ยึดหลักพอเพียงเรียบง่ายสมพระเกียรติ
การทำพิธีบวงสวงครั้งนี้มีบัณฑิตพราม
พรามฉลองจารักกัณหาชาวจังหวัดอุบลราชธานีมาร่วมทำพิธี
โดยพิธีเริ่มตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาสิบแปดนาที
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
โดยพระเมรุมาจำลองประจำจังหวัดปราจีนบุรี
สร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ตกแต่งบริเวณโดยรอบด้วยดอกดาวเรือง
รองรับประชาชนที่จะมาร่วมในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
จากนั้นก็มีพิธีรำบวงสวงพระเมรุมาจำลอง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
โดยนางรำกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจากทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน
สวมชุดสีขาวติดดำผ้าสบายมาร่วมรำอย่างพร้อมเพลียง
โดยใช้เวลาในการแสดงประมาณห้านาที
หลัดจังหวัดปราจีนบุรีที่รับผิดชอบการแสดงชุดนี้
บอกว่านางรำแต่ละคนมีตั้งแต่คนชะลาวัยรุ่นและเด็ก
โดยเตรียมการฝึกซ้อมมาหลายเดือนเพื่อใช้ในพิธีวันนี้
เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเรา มีความเศร้าโศกเสียใจก็เลยอยากจะทำอะไรให้พ่อหลวงบ้าง ได้มาคิด
จากนี้ก็ได้รับมอบดอกไม้จันทร์และต้นดาวเรืองจากหน่วยงานต่าง
โดยเฉพาะดอกไม้จันทร์ที่จะใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

โดยถือว่าเป็นกำหนดเลิกที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ
แล้วพี่น้องประชาชนก็พร้อมใจกันมาวันนี้ประมาณสัก สองพัน คนได้นะครับ
ในส่วนการบวงสวงนั้นก็เพื่อที่จะเป็นกระบวนการที่เป็นพิธีที่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดา
ไม่ว่าจะเป็น แม่พระธรณีแม่พระธรณี เทวดาทั้งหลายทุกภูมิทุกภพ
รับรู้รับทราบว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นพระเมรุมาตรจำลอง
เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้บริเวณด้านหน้าสารกลางมีความพร้อมมากๆเราพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ
คาดว่าพี่น้องประชาชนก็จะมาประมาณสัก สามหมื่น คน
และขณะนี้นะคะก็แล้วเสร็จค่ะสำหรับพิธีบวงสวงพระเมรุมาจำลองที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เคลียร์พื้นที่ค่ะ
เพื่อวันที่ ยี่สิบหก นะคะก็จะได้รองรับประชาชนกว่า สามหมื่น คน
ที่จะมาร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ